พาดหัวข่าวอยู่ด้านหลังให้คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
โอ้โหเป็นเหตุสลดจริงนะครับ
เพราะว่าหลานชายธาตุยา
อยู่ก็อยากจะแทงตาแท้ให้ตาย

และตอนที่ถูกจับมาได้ยิ้มร่าอยู่เลยนะ

ใช่ตำรวจก็พยายามสอบปากคำ
จนตาเสียชีวิตคาบ้านเนี่ยนะครับ
ตัวของผู้ชายคนนี้บอกว่าก็ไม่รู้อะไร

ก็รู้สึกว่าอยากจะแทงตาขึ้นมาเฉย
ประโยคนี้นี่คือเหตุผลเหรออยากแทงเฉย

เกิดขึ้นนะครับที่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่บ้านนิคมตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะครับ
โดยนายชะยะพลปฏิกานังหรือว่าเบคอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้

ใช้มีดปอกผลไม้แทงนายอำคาปฏิกานังอายุหกสิบเก้าปี
ผู้เป็นตาแท้แทงเข้าที่หน้าอกซ้ายซี่โครงขวา
แล้วก็หน้าท้องรวมสามแผลนะครับ
ระหว่างที่ตำรวจนำตัวของนายเบคผู้ก่อเหตุมาสอบสวน
นายเบคมีอาการแบบนี้ตลอดเวลาคุณ
ร่าเริงแจ่มใสเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เมื่อตำรวจถามถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ
นายเบคบอกไม่รู้ไม่รู้เพราะอะไรรู้เพียงแบบรู้เพียงว่าอะไรรู้ไหมฮะ
รู้เพียงว่าอยากแทงเฉยแล้วก็ยอมรับว่าเสพยาบ้าไปหนึ่งเม็ด
ฟังเสียงของนายเบคผู้ก่อเหตุหน่อยนะครับ

ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
มีความรู้สึกไงตอนนั้นที่แทงอะ
ก็นั่งอยู่เฉยประมาณได้สิบนาทีก็

อาการเขาเป็นยังไงเขาบอกว่าพูดไม่ถูกนะ
แต่ว่าเขายิ้มตลอดเวลานะครับ
คือนายเบคบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็เห็นตาเนี่ย
นั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอยู่หน้าบ้าน
ตัวเขาเองก็มานั่งคุยกับตาตามปกติ
แต่จู่ความคิดวูบหนึ่งในสมอง

ก็เลยคว้ามีดที่วางอยู่ในรถพ่วง

แล้วก็อุ้มร่างของตาลงจากรถ

ก่อนที่เขาเองจะไปตามแม่ที่นั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน

แล้วก็บอกแม่บอกว่าให้พาตาไปส่งโรงพยาบาลสิ
ด้านของนางกฎชพรฮอนอายุ สี่สิบสอง ปีแม่ของนายเบคเนี่ย
บอกว่าที่ผ่านมานะพฤติกรรมของลูก

แล้วก็ตอนแรกตัวเธอกับคนในครอบครัว
วางแผนจะพาลูกไปบำบัด
แต่ยังไม่ทันจะเอาไปบำบัดเลย
ก็มาก่อเหตุแทงตาเสียชีวิตซะก่อนนะครับ

เพราะว่าได้เตรียมจัดงานวันเกิดให้กับพ่อ
ครบรอบ หกสิบเก้า ปีในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้

หลังจากนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายแล้วครับ
ขณะที่นางวรานุษย์ศรีวิชาภรรยาของผู้ตาย
หรือว่าเป็นยายยายของนายเบคเนี่ยนะ
บอกว่าตากับหลานคู่นี้จริงเขารักกันมากนะคุณ
ใช่ค่ะคือเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กเลยนะ
คือตาเลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่เล็ก
ไม่คิดว่าหลานจะมาก่อเหตุทำร้ายตาจนเสียชีวิตนะครับ
ส่วนเรื่องที่หลานชายเสพยาเสพติด
ครอบครัวก็เพิ่งจะรู้เมื่อ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา
ก็พยายามจะพาหลานไปบำบัดแต่ไม่ทันการนะครับ
แหละคือยายก็คิดว่าน่าจะมาจากยาเสพติด
ยายก็ยังบอกเลยถ้าไม่มีเรื่องยาเสพติดนะ
จริงหลานเป็นคนนิสัยดีเป็นคนยิ้มง่าย

โอ้ เวคนี่ คือตาเขาเขาเลี้ยงมาแต่เด็ก

ตาก็เป็นคนเลี้ยงก็เหมือนพ่อนั่นแหละตาน่ะ
เลี้ยงมานิสัยเขาก็ไม่มี
ก้าวร้าวหรอกอ่อนโยนนิสัยดียิ้มล่าเริง

เขาเพิ่งมาเนี่ยเสียตรงช่วงสองสามเดือนนี่แหละ
ถามว่าทำไมถึงทำตาเขาก็ไม่ตอบตอน

เขาไม่ตอบแล้วถามว่ามีอะไรจะคุยกับแม่ไหม

แค่นี้ค่ะก็เขาเพิ่งจะมาพูดอยู่ที่เนี่ย

ก็ที่ตำรวจถามค่ะว่าทำไมถึงทำอะไรอย่างนี้
บอกทำไมถึงแทงตาเขาบอกแทงเฉย

อยากจะแทงแทงเฉยอะไรประมาณ

เกิดความคิดอะไรขึ้นในหัวนะฮะว่า
อยู่ก็อยากจะแทงตาเฉยนะครับ

แล้วก็กลับมาที่บ้านเกิดที่บุรีรำเนี่ย

หลานก็มีนิสัยที่เปลี่ยนไปมาก
จนกระทั่งครอบครัวเพิ่งจะรู้ว่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
แล้วก็สาเหตุที่ก่อเหตุในครั้งนี้
ตัวยายเองก็เชื่อว่าเป็นเพราะฤทธิ์ของยาเสพติดนี่แหละครับ
แล้วก็ศพของนายอำคาผู้เสียชีวิต
อยู่ระหว่างการชนะสูตรที่โรงพยาบาลบุรีรำ
คาดว่าญาติจะรับศพมาบำเพ็ญกุศลได้ภายในวันนี้นะครับ

ตำรวจได้นำตัวนายเบคผู้ต้องหา
ออกจากห้องควบคุมมาสอบสวนเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน
เช้าวันนี้นายเบคมีสีหน้าแตกต่างจากเมื่อวานนะ
ก็คือมีสีหน้าเคร่งเครียดนะครับ
เจ้าหน้าที่ยังไม่ให้สื่อเข้าไปบันทึกภาพ
แต่เจ้าหน้าที่ซักถามได้แล้วก็เตรียมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
นี่ครับในช่วงเวลานี้แหละ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
นายเบคก็มีการพูดคุยกับผู้สิทธิ์ข่าวเล็กน้อย
สีหน้าเคร่งเครียดบอกว่าสาเหตุที่แทงตาแท้ของตัวเอง
เพราะตาดูทีวีช่องที่ตัวเองชอบทั้งวัน
ไม่ปล่อยให้คนอื่นเขาดูทีวีบ้าง
พอตกเย็นเห็นตานั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
จึงคิดชั่ววูบเห็นมีดวางอยู่ตรงนั้น
ก็เลยเอามีดมาจ้วงแทง
ถึงตอนนี้รู้สึกแล้วครับรู้สึกเสียใจที่ทำกับตาลงไปแบบนั้น
นี่เป็นคำพูดกับสื่อวันนี้นะคุณนะ
คือเมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเขาก็ยิ้มร่าแล้วก็ไม่รู้เรื่อง

แต่เช้าวันนี้เขารู้สึกสำนึกแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ